อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นพิธีกรรมความเชื่อตามโบราณของชาวอีสานนะคะ
คือพิธีตัดขนอนค่ะ
พิธีตัดขนอนเขาทำกันทำไมไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะคะ
คุณจะเห็นว่ามีการร่ายรำร่ายรำเสร็จแล้วก็นำดาบมาควงจากนั้นก็ตัดค่ะ

เป็นก้านของต้นกล้วยที่เอามาผูกมาพันกันไว้ ไปเลย ควงมีดแล้วชาก
เดี๋ยวรอดูค่ะรอดูซิว่าผลของการทำพิธีนี้จะเป็นยังไง
แต่เล่าให้ฟังก่อนว่านี่คือพิธีกรรมโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณของชาวอีสาน
เขาจะจัดพิธีนี้ขึ้นมาในหลายกรณีนะ
อย่างแรกคือการตัดเคราะห์กรรมตัดทุกข์ตัดโศก
ให้คนที่มีทุกข์มีเคราะหกรรมเนี่ยได้ผ่านพ้นไปได้
อย่างที่สองก็คือจัดขึ้นมาเพื่อเสี่ยงทายฟ้าฝนค่ะ
คือเขาบอกว่าจะมีการทำข้าวต้มมัดเอาไว้อยู่ตรงกลาง
ตรงกลางที่มัดรวมกันเอาไว้ตรงยอด

ถ้าหากตัดแล้วเนี่ยนะคะข้าวต้มมัดที่ผูกเอาไว้เนี่ยมันคว่ำลงมา
คว่ำทั้งสองฝั่งข้าวต้มมัดเป็นสองฝั่งถูกไหม

ถ้าหากมันคว่ำทั้งคู่แปลว่าฟ้าฝนปีนี้ไม่ดี
แต่ถ้าหากว่าตัดแล้วข้างหนึ่งหงายข้างหนึ่งคว่ำแปลว่าปีนี้ฝนฟ้าดีนะ
เนี่ยก็เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งของเขานะคุณผู้ชมนะ
ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยเห็น
ฉันเป็นคนอีสานเองก็ยังไม่เคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้